ถนนแบบนี้ในหมู่บ้านนี้มันใช้ได้จริงเหรอ

ชาวเน็ตงงตามตามกันไปดูเลยฮะนี่ครับ นี่
อ้าวทำไมมันมีรางระบายน้ำอยู่กลางถนน
ต้องใจเย็นชาวเน็ตต้องใจเย็น
เพราะชาวเน็ตจะตั้งคำถามว่าทำทำไมทำแบบนี้
แต่ต้องบอกให้รู้เลยว่าเนี่ยคนในชุมชนเขาอยากให้ทำแบบนี้เอง
เหรอปกติเราก็จะเห็นท่อระบายน้ำอยู่สองฝั่งซ้ายขวาไม่

อันนี้มันอยู่กลางถนนแล้วมันจะยังไงดี
นักข่าวลงพื้นที่ไปครับถนนนี้อยู่ที่บ้านสมสะอาดหมู่๒
ตำบลสมสะอาดอำเภอกุชินามราที่กรสินมันมีอยู่จริง
คอนกรีตเพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นานหรอกครับ
ทางเข้าหมู่บ้านในถนนนี้มีหมู่บ้านอยู่สิบหลัง
มีบ้านคนอยู่สิบหลังมันมีรางน้ำตรงกลางจริง
แล้วมีฝาเหล็กตะแกงคอบไว้ตรงกลางนะฮะ
แล้วเป็นโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กของอบต สมสะอาด
คือซอยนี้เขาเรียกว่าซอยบ้านนายทวีนะฮะสักเจ็ดสิบเมตรได้
นะฮะงบประมาณในการก่อสร้างก็สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเนี่ย

ทีนี้เสร็จมาตั้งแต่ปีหกสองแล้วล่ะนะฮะ
เสร็จตอนนี้ก็สองปีแล้วแต่ป้ายังอยู่นะครับ
ทีนี้ก็ไปถามนายทวีสิฮะนายทวีชัยอายุหกสิบสามปีเขาอยู่ในซอยนี้
เขาบอกว่าโอ๊ยคุณนักข่าวถนนที่เห็นเป็นความคิดผม
แล้วก็เป็นความคิดเพื่อนบ้านในซอยนี้แหละเพราะตอนนั้นน่ะกำลังจะมีการทำถนนคอนกรีต
แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเอารางระบายน้ำไปอยู่สองฝั่งเนี่ยมันสัญจรลำบาก
ถนนมันยิ่งแคบ คิดไปคิดมาตรงกลางดีกว่าเพราะตอนหน้าฝนถ้าสมมติว่าลางอยู่สองฝั่งนะ อ๋อใช่
น้ำมันไหลไปที่สองฝั่งใช่ไหมแล้วถ้าเกิดบ้านไหนต่ำน้ำก็จะไปขังอยู่ตรงบ้านคนอื่นเขา
มันก็จะระบายไม่ได้ก็เลยคิดใหม่ให้มันลาดมาตรงกลางแล้วให้รางมันอยู่ตรงกลางดีกว่า
มันจะได้ระบายอยู่ตรงกลางก็เลยเอาความคิดนี้ไปเสนอกับในช่างโยธา
ช่างโยธาพิจารณาดูออกแบบนั่นนี่นั่นนี่แล้วก็ไปให้อบตสมสะอาดเขาสอบถามชาวบ้าน
สุดท้ายทุกคนก็พึงพอใจสิบหลังคาเรือนที่อยู่เขาก็โอเคกับแบบนี้
อบตโอเคในช่างโยธาคิดว่าสร้างได้ก็สร้างสุดท้ายลงมติก็เลยให้สร้างอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
คำถามของดิฉันคือพอสร้างแบบนี้เสร็จแล้วเคยมีบ้างไหมมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านมาตรงนี้
แล้วสะดุดไอ้ตรงนี้เกิดอุบัติเหตุรถล้ม ไม่มีไม่มีไม่มีเลย

เพราะน้ำมันไหลลงรางตรงกลางแล้วมันก็ลงท่อไป
นะฮะฟังเสียงคนออกแบบหน่อยสิฮะ

หลังอยู่นี่ จังไดนี้เฮาเฮาได้รับความเดือดร้อนบ่ครับในการ บ่บ่มีดอกจังนี้มานี่ก็บ่มีหยัง
เคยเกิดอุบัติเหตุบ่ บ่เคยเกิด ความคิดของชาวบ้าน
คุณอดุลก็บอกว่าเออเนี่ยชาวบ้านเขาออกแบบมา

สร้างเสร็จปุ๊บเออมันก็ใช้งานได้ดีจนถึงปัจจุบันนะฮะ
ท่านรักษาการนายกอบตว่ายังไงฮะ

ถ้าเรา สร้างรางระบายน้ำทั้งสองข้างนะครับ
จะทำให้ถนนแคบและการสัญจรไปมาของชาวบ้านจะไม่สะดวกนะครับ
เราก็เลยมีเหตุจำเป็นนะครับต้องสร้างรางระบายน้ำไว้ตรงกลางนะครับ
แล้วการสร้างนี่ก็ชาวบ้านก็มีความพึงพอใจนะครับ

อยากได้รางระบายน้ำตรงกลางนะครับ